นางฟ้านางสวรรค์พุ่นละถ้าสุมาเกลือกลัวน้ำต่ำๆขึ้นไปอยู่เทิงฟ้าเทิง สวรรค์พุ่นละ
ให้มันหวิดจากคนใจร้ายบ่มีผู้ใดเฮ็ดให้อีหล่าอีกแล้วต่อไป
ศาลละตัดสินแล้วให้แม่นว่าเออเอ็ดให้ลาตายกะ

เห็นเด็กน้อยก็อยู่ของเด็กน้อย
ว่าชาวบ้านที่อยู่กับเรามาปีกว่าเนี่ย
เขายังพอที่จะ แยกแยะออกว่าอะไรถูกต้องไม่ถูกต้อง
และสิ่งที่เขาเห็นที่เราทำเนี่ยเขาก็เชื่อว่าเราอะ

ตั้งแต่สิบเอ็ดพฤษภาคมปีหกสาม

หลายคนรอนะรอการนัดของศาลในการที่อ่านคำพิพากษา
ซึ่งแต่เดิมนัดไว้ สามสิบเอ็ด ตุลาคม
ก็คือพรุ่งนี้เวลาสิบนาฬิกานะครับ
ดังนั้นความเคลื่อนไหวของทั้งสองฝ่าย

ไม่ว่าจะเป็นทางแม่กับพ่อน้องชมพู่ที่คุณผู้ชมเห็นในภาพนี้นะครับ
รวมถึงฝั่งผู้ที่ตกเป็นจำเลย

ดังนั้นมีความเคลื่อนไหวตลอดต่อเนื่องนะครับ

จริงก็ต้องออกเดินทางไปที่จังหวัดมุกดาหาร
ตามคำที่ทางศาลท่านนัดไว้ว่าจะมีการอ่านคำพิพากษา

อ่านคำพิพากษาในวันพรุ่งนี้นะครับ
ทางพ่อแม่ก็เตรียมจะไปที่มุกดาหาร

คุณพ่อและแม่ของน้องชมพู่ได้เดินทางมาที่สถูปของน้องชมพู่
ภายในวัดถ้ำภูผาแอกอีกครั้ง
เมื่อวานก็มาเอาของเล่นมาให้ลูก

วันนี้ก็มาฮะก็เอานมเปรี้ยวมาให้ลูก
พ่อแม่จุดทูบคนละหนึ่งดอกแกะนมเปรี้ยว
ซึ่งบอกว่าเป็นนมที่ลูกหรือว่าน้องชมพู่ชอบมากนะครับ

ตอนนี้พ่อกับแม่กำลังจะเดินทางไปที่ศาลจังหวัดมุกดาหาร
เพื่อไปรอคำตัดสินจากศาลในคดีของน้องนะ

และขอให้น้องชมพู่ไปเป็นนางฟ้าบนสวรรค์นะครับ
ส่วนพ่อของน้องชมพู่บอกว่าได้นำนมเปรี้ยว
ซึ่งเป็นนมที่น้องชอบมาให้ลูกนะครับ
วันนี้แม่ของน้องชมพู่เปิดเผยกับทีมข่าวไทยรัฐของเรา
บอกว่าในบรรดาของเล่นที่ซื้อให้น้องเมื่อวาน

ที่น้องชอบมากที่สุดก็คือรถกู้ภัยครับ

น้องเคยบอกว่าโตมาอยากช่วยเหลือคน

แล้วก็น้องเป็นคนชอบเล่นรถของเล่น

นี่ในจอเห็นไหมเมื่อวานคุณแม่ก็อุ้มทั้งตุ๊กตา

อกจากนี้แม่ของน้องชมพู่ยังบอกว่าทุกครั้งที่มาไหว้สถูปน้อง
ก็จะบอกกับน้องเสมอบอกว่าขอให้น้องไปอยู่บนสวรรค์
ขอให้มีเพื่อนเล่นเป็นเด็กวัยเดียวกันนะ

เพราะว่าในทางโลกก็มีเจ้าหน้าที่หลายคนทำงานเรื่องคดี
เพื่อให้น้องได้รับความเป็นธรรมอยู่แล้ว

แม่น้องชมพู่บอกว่าไม่ได้มีความกังวลอะไร
เพราะว่าฝั่งแม่กับพ่อไม่ใช่จำเลย

เนื่องจากเป็นคดีที่รอคอยมานาน
อยากให้น้องชมพู่ได้รับความเป็นธรรมมากที่สุดนะครับ

อันนี้คือแม่มาบอกน้อง เดี๋ยวแม่จะไปมุกดาหาร มาบอกน้อง
ใช่จะไปรอฟังคำพิพากษาคดีน้องนี่แหละ

แต่นี่จะจะเดินทางแล้วแม่ก็มาบอก
พรุ่งนี้ก็จะได้รู้แล้วว่า
สารจะตัดสินว่ายังไงใครเป็นคนทำอะไรยังไง

ถ้าถ้าเป็นทางทำหรือว่าเรื่องเกี่ยวกับกรรมเวรอะไรพวกนี้
มันก็จะขึ้นอยู่กับจิตใจของคนที่ทำอยู่แล้ว

เขาต้องมีผลผลกรรมในใจเขาอยู่แล้วค่ะ

วันนี้อยากให้น้องได้รับความยุติธรรมไหมครับ อยาก

ทำให้คนดังกลายเป็นพลุแตก

ที่มีคนมายื่นมือช่วยเหลือใครบ้างล่ะอย่างหมอปลา
หมอปลาแล้วยืนยันว่าจะยืนอยู่เคียงข้างลุงพล
รวมถึงพี่อุ๊บวิริยะเอาลุงพลไปเดินแบบ

หลังจากนั้นคนเหล่านี้ก็ค่อยถอนตัว

ไปเปิดแฟ้มคดีดังตอนที่สี่หน่อยนะคะ
พุ่งเป้าลุงพลฟีเวอร์ค่ะ
ว่าผมยืนอยู่ข้างข้างลุงนะ
เพราะลุงผมมั่นใจว่าลุงไม่ผิดร้อยล้านล้านเปอร์เซ็นต์
ปรากฏการณ์ลุงพลฟีเวอร์เป็นเรื่องที่คาดไม่ถึง
จากผู้ต้องสงสัยในคดีน้องชมพู่
เปลี่ยนเป็นเน็ตไอดอลที่ติดเทรนด์อันดับหนึ่ง
จุดเริ่มต้นมาจากความสงสารและตกเป็นผู้ต้องสงสัย
ทำให้มีกองเชียร์ลุงพลออกตัวยืนหยัดเคียงข้างมากมาย
หมอปลามือปราบสัมภเวษีคือหนึ่งในนั้น

เพราะมั่นใจในตัวลุงพลล้านเปอร์เซ็นต์ว่าไม่ใช่ฆาตกร
อีกทั้งหมอปลายังเห็นใจในความเป็นอยู่
หลังลุงพลที่ถูกชาวบ้านหวาดกลัวจนไม่กล้าจ้างงาน

หมอปลาถึงขนาดลงพื้นที่ไปเยี่ยมลุงพล

และควักเงินช่วยเหลือลุงพลหนึ่งหมื่นบาท
จากนั้นไม่นานก็มีคนควักเงินปลูกบ้านให้กว่าสามแสนบาท

ติดตั้งกล้องวงจรปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
แถมยังมีทนายตั้มออกตัวเป็นแม่ทัพ
ขอสู้เคียงข้างทำคดีกับลุงพล
พร้อมพามอบตัวตามหมายจับคดีฆาตกรรมปริศนาน้องชมพู่
ถึงสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
หลังรอคอยมานาน สอง เดือน วันที่ สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้า
เมื่อเจ้าหน้าที่แถลงว่าน้องชมพู่เสียชีวิต
เพราะขาดอาหารและน้ำไม่มีการทำร้ายใด

และได้รับความนิยมเพิ่มขึ้นมาอย่างรวดเร็ว
จากนั้นความช่วยเหลือต่างก็หลั่งไหลมาหาลุงพลมากกว่าเดิม
ความดังของลุงพลไม่หยุดแค่นั้น
เมื่อจินตราภูลาภศิลปินคนดังจับลุงพลมาร้องเพลงเต่างอย

นักปั้นดาราชื่อดังก็ชวนลุงพลมาเล่นมิวสิกวิดีโอ
โดยลุงพลได้รับค่าตัวสูงถึงหนึ่งแสนบาท
ไม่นับรวมลุงพลไปเป็นพรีเซนเตอร์โฆษณาอีกนับสิบงาน
กระทั่งลุงพลเปิดช่องยูทูปของตัวเอง

แม้กระทั่งลุงพลนั่งกินข้าวไข่ดาวยังมียอดวิวถึงเก้าแสน

ที่เข้ามาตั้งรกรากเป็นหมู่บ้านยูทูบเบอร์
คอยไลฟ์สดติดตามชีวิตลุงพลอีกด้วย
ยังไม่รวมเงินและข้าวของเครื่องใช้ที่แฟนคลับส่งมาให้เรื่อย
จากชาวบ้านธรรมดากลายเป็นคนมีฐานะ
มีรายได้เข้ากระเป๋าภายใน ห้า เดือนไม่ต่ำกว่า ห้า ล้านบาท
จากยุคเฟื่องฟูมาสู่ยุคเสื่อมถอย
หลังจากนั้นไม่กี่เดือนมีคลิปเสียงหลุดว่า

ความสัมพันธ์ระหว่างลุงพลกับหมอปลาเริ่มสั่นคลอน

แล้วหมอปลาก็เปิดไพ่แฉว่า
ลุงพลมีพิรุษอาจเกี่ยวข้องกับการตายของน้องชมพู่
เช่นเดียวกับอุ๊บวิริยะก็พลอยตีตัวออกห่าง
เพราะมองว่าลุงพลมีพฤติกรรมเปลี่ยนไป

ประกาศถอนตัวไม่ขอทำคดีให้ลุงพลอีกต่อไป
จากกระแสฟีเวอร์กลายไปโดนพุ่งเป้า
มาถึงความตายของน้องชมพู่อีกครั้ง

คุณผู้ชมฮะสุดท้ายสารเลื่อนนัดฟังคำพิพากษาคดีน้องชมพู่แล้ว
นาฬิกาที่ขึ้นอยู่หน้าจอแล้วก็อยู่ข้างๆคุณอาริยาคุณน้ำแข็งเนี่ย ใช้ไม่ได้แล้ว เพราะตอนแรกเรานับถอยหลัง อันนี้นับถอยหลัง ใช้ไม่ได้

เอาออกเลยนะ เอาออกแล้วนะฮะ เอาออกค่ะ
ทีนี้ครับคุณผู้ชมฮะก็มีการแจ้ง

คดีน้องชมพู่โดยสารจังหวัดมุกดาหารนะครับ
โดยระบุแบบนี้ตามที่ศาลจังหวัดมุกดาหาร
กำหนดนัดอ่านคำพิพากษาคดีอาญาหมายเลขดำที่ออ่าง หนึ่งศูนย์หนึ่งสามทับสองพัน
ระหว่างพนักงานอายการจังหวัดมุกดาหารโจทย์
นายชัยพลวิพาหรือว่าพลวิพาจำเลยที่๑
เลื่อนการอ่านคำพิพากษาให้แก่สื่อมวลชน
ขออนุญาตมาทำข่าวในวันดังกล่าวแล้วก็คือวันพรุ่งนี้
เนื่องจากเกรงจะเป็นที่เสียหายแก่สื่อมวลชน
ที่ต้องจัดเตรียมคนและอุปกรณ์เดินทางมาทำข่าวจากกรุงเทพมนครนะครับ
ส่วนข้อหาต่างที่ทั้งสองจำเลย
โดยเฉพาะนายชัยพลวิพาหรือว่าลุงพล

สรุปอีกครั้งนะฮะว่าศาลพรุ่งนี้ท่านยังนัดให้ทุกฝ่าย
เข้าไปฟังคำสั่งเลื่อนอ่านคำพิพากษานะครับ
แล้วก็การเลื่อนอ่านคำพิพากษาจะไปอ่านอีกครั้ง
ก็คือเดือนธันวาคมปีหกหกปีนี้แหละครับ